คนนี้เนี่ยสวยแล้วก็มาที่ไทยรัฐของเราบ่อยเห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็สวยนะครับ
เพราะว่าอะไรนางออกกำลังกายด้วยขนาดเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ
เห็นว่าล่าสุดก่อนหน้านี้ไปจัดงานวิ่งการกุศลมานะคะ
หลายคนก็ติดตามอยู่ว่าชีวิตครอบครัวสุขสรรค
กิจกรรมรื่นเริงทุกอย่างทำหมดงานราชงานหลวงไม่ได้ขาดเลยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าแฮปปี้มากกับชีวิตคุณแม่ลูกสอง
แต่ว่ายังไม่ขอปิดอู่นะจ๊ะเห็นว่ารอลุ้นลูกชายอีกสักคนนึงแล้วกัน
ส่วนกระแสข่าวช่วงนี้ที่เขาบอกว่าเออเด็กติดเกมอลวาดนะคะ
เปิ้ลบอกเลยเอาจริงลึกเลี้ยงลูกก็กลัวเหมือนกัน
โดยเฉพาะลูกคนโตเนี่ยเก็บมือถือไว้ให้ห่างเลย
แต่ว่าพี่เปิ้ลเขาส่งลูกเรียนในโรงเรียนทางเลือก
ก็คือแบบเรียนแบบใช้ชีวิตแบบธรรมชาติไปด้วย
ซึ่งพวกเครื่องมือเทคโนโลยีสื่อสารน่าจะห่างไกลลูกเขาอยู่แล้ว
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องถามหน่อยเพราะเขาเป็นเพื่อนกัน
นี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเขาเป็นเพื่อนกัน พี่เปิ้ลกับพี่เมย์พิชญ์นาฏค่ะ เห็นว่าตอนนี้พี่เมย์เนาะเออ in love เหลือเกินอะเปิ้ลจะว่ายังไงงานนี้นะคะ ไปฟังเลยจ้า เขาซีกัน

ที่รอดอยู่คุณเมพิชชนาธิ์ แต่ก็ไม่รู้นะว่าคนนี้เขาจะยังไง
แต่ก็ดูเขาแบบมีความสุขดี
เพราะว่าตอนนี้หลานก็จะโตกันหมดแล้ว
ไม่แน่นะเมพิชชนาธิ์ที่ผ่านมานี่อาจจะแบบว่าเรื่องความรักไม่ไม่ success อะนะคะ
ไม่แน่ปีหน้าคุณผู้ชมอาจจะได้แต่งงานตามเพื่อนไปก็ได้
ใช่ค่ะปุ๊บปั๊บแต่งเลยก็ได้